พบกับโดดเด่นปอชัยสงคราม

พันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา
ปะทะศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอน
คู่เอกประจำรายการอินทราชัยชห้าพยัคฆ์

ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธ์แท้ห้ามพลาด